คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของสองหนุ่มที่เดินทางมาจากสงขลา
ด้วยรถบขศเข้ากรุงเทพเป็นครั้งแรก

บ้านญาติอยู่รังสิตลงรถที่หมอชิด
ท่านผู้ชมเคยนั่งแท็กซี่จากหมอชิดไปรังสิต
หรือว่ารังสิตมาหมอชิดเนี่ยระยะทางประมาณนี้คิดว่าเท่าไหร่
หลายคนบอกว่าสักสองร้อย สามร้อยก็เต็มที่แล้ว

แต่สองหนุ่มคนนี้ถูกโชเฟอร์แท็กซี่
เรียกคนละเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อยบาท
น้องเขาไม่เคยมากรุงเทพไง ถึงที่ก็จ่ายเงิน ค่ะ
จ่ายเงินเสร็จบอกญาติบอกโอ้โหค่าแท็กซี่แพงจังเลยอะ

ไปตรวจสอบเนี่ยฮะได้พ่งได้ภาพมาเนี่ยคันนี้เลย
แท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนี้เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์นะครับ
ก็เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองที่เขาเริ่มเผยแพร่กันโดยผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง
ได้โพสต์บอกว่าเด็กสองคนนี้เดินทางมาจากสงขลามาลงรถที่หมอชิด
จะมาสอบเข้าเรียนต่อพอมาถึงหมอชิดก็ขึ้นแท็กซี่จะมารังสิตเพื่อพักที่บ้านญาติ
แต่ถูกแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันหนึ่งเรียกเก็บค่าโดยสารเก้าร้อยบาท
สองวัยรุ่นก็ให้เงินไปเก้าร้อยบาทตอนถึงที่นะ ค่ะ
คนขับยังบอกว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าไอ้เก้าร้อยบาทเนี่ยไม่ใช่สองคนเก้าร้อย
คนละเก้าร้อย ด้วยความที่ไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงค่าแท็กซี่ต้องเท่าไหร่ยังไง
เด็กสองคนนี้ก็ยอมจ่ายนะ ตกลงสองคนคนละเก้าร้อยเป็นหนึ่งพันแปดร้อยบาท
อยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้เลยหมอชิดรังสิตอะไรเนี่ย
รู้แต่ว่าแท็กซี่บอกว่าคนละเก้าร้อยอะเก้าร้อยก็เก้าร้อย
ปกติแล้วแท็กซี่มิเตอร์จากหมอชิดมารังสิตนะ
ค่าแท็กซี่มันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทไม่เกินสองร้อยบาทด้วยซ้ำนะฮะ
เมื่อสองวัยรุ่นมาถึงบ้านญาติก็บอกกับญาติว่า
ทำไมค่ารถแพงจังเลยสองวัยรุ่นนี้ก็บอกญาติว่า
แท็กซี่คันนี้เขาเรียกแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ญาติเขาเลยไปหาภาพจากกล้องวงจรปิด

เป็นแท็กซี่สีเขียวเหลืองหมายเลขทะเบียนก็คือ
ชื่อป้ายในรถเนี่ยชื่อว่านายประจันสิงหอน
แต่ไม่รู้ว่าใช่ตัวจริงไม่จริงอย่างไรนะเดี๋ยวท่านรอฟัง
เพราะไม่อยากให้ทำแบบนี้กับเด็กต่างจังหวัดที่ไม่เคยเข้ากรุงเทพ
แล้วเด็กเขาก็มีเงินติดตัวมากันไม่เท่าไหร่ตั้งใจจะมาสอบเรียนต่อ
ไม่รู้ว่าเจอไปกี่คนแล้วแล้วต่อไปในอนาคต
ถ้าเขาบอกว่าถ้าเขาไม่โพสต์มาเตือนกันอย่างนี้เนี่ยไม่รู้โดนกันอีกอีกเท่าไหร่นะครับ
โพสต์ถูกแชร์ออกไปก็มีการตามหาคนขับแท็กซี่คนนี้กันนะครับ
แล้วก็มีคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะไปหมด
บอกว่าไม่ใช่แค่แท็กซี่ที่หมอชิดเท่านั้นหรอก
ที่ชอบขูดรีดคนที่เข้ากรุงเทพเป็นครั้งแรก

ความคืบหน้าเนี่ยก็คือทีแรกยังไม่มีใครพบตัวนะฮะ
เขาก็สอบถามไปยังกรมการขนส่งทางบกเกี่ยวกับเรื่องนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ยังไม่มีข้อมูลของผู้เสียหายที่มาแจ้งเรื่องแจ้งความ
แต่เดี๋ยวจะตรวจสอบให้นะครับว่า
อยู่ในถังสังกัดอะไรเป็นแท็กซี่ที่ใครเป็นคนขับ
มีใบอนุญาตถูกต้องหรือไม่อย่างไร
แต่อันนี้ต้องบอกพี่แท็กซี่ไว้ก่อนนะ
ว่าอันนี้หมายถึงว่าบางคนนะ
ในภาพรวมแท็กซี่ดีเขาก็มีเยอะแท็กซี่ดีเขาก็มีเยอะ
ล่าสุดครับเพจบิ๊กเรียนได้ลงเรื่องของแท็กซี่คันนี้นะครับ
ตามชื่อในรถเนี่ยที่เขาได้หลักฐานกันคือชื่อคนขับ
ประจันสิงหอนปรากฏว่ามีผู้ที่ชื่อประจันสิงหอน
เขาส่งข้อมูลมาที่เพจบิ๊กเรียน
บอกว่าเขาคือเจ้าของรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนี้
ทะเบียนมมตปตักนะฮะตกลงเป็นมมตปตักสามหกสามศูนย์กรุงเทพมหานคร
พร้อมกับบอกว่าลุงขอโทษสังคมด้วย
คนขับที่ชื่อประจันสิงหอนที่เรียกตัวเองว่าลุง
เขาเล่าเรื่องราวอันแสนรันทศบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของ
แต่เขาไม่ได้เป็นคนขับค่ะเพราะเขาเป็นอำมพลึกมาสองปีแล้ว
เขาก็ไม่รู้จะตอบสังคมว่ายังไง
เอาเป็นว่าลูกหลานของเขาเองนั่นแหละก่อเหตุเหมือนกับลูกหลาน
เอารถไปขับ ต้องการไปพบตำรวจเพื่อให้การนะ
แล้วก็สอบถามกับคนขับแล้วว่ามาจอดรถที่หมอชิด
รอผู้โดยสารจริง ตัวเขาเองเนี่ยประจันสิงขอนนะครับ
อาจารย์สิงหอนก็เพิ่งก็ต้องพึ่งพาอาศัยลูกหลาน
ในการให้ไปขับรถแท็กซี่หาเงินมาจ่ายค่าเช่า
แต่พอลูกหลานไปทำเรื่องไม่ดีเขาก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ก็ต้องขอโทษและขออภัยสังคมขอกราบขอโทษหนักอีกครั้ง
สำหรับหนุ่มผู้เสียหาย ตอนนี้มีข้อมูลมาเท่านี้
แล้วยังไงเขาเสียเงินไปแล้วเงินเขาก็ไม่ค่อยจะมี
สองหนุ่มเนี่ยมาจากต่างจังหวัด ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวจริงหรือไม่จริงอย่างไร
ประจันสิงหอนเจ้าของรถแท็กซี่คันนี้
แต่ว่าในโพสต์เนี่ยเขาให้ข้อมูลเพิ่มในลักษณะที่ว่า
เงินพันแปดที่ได้ไปเนี่ยเขาเก็บไว้เองแค่ไม่เท่าไหร่หลักร้อย
ส่วนที่เหลืออ้างว่าเหมือนกับมีในหน้าในพื้นที่เก็บเงินไปด้วยอะไรแบบนี้นะ
ก็เลยไม่รู้ว่าอำมพลึกแบบไหนใครเอารถไปขับ
แต่คนที่เอารถไปขับไม่ใช่เจ้าของรถนี่ใช่ไหมมีใบขับขี่สาธารณะหรือเปล่าก็ไม่รู้
ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมหลายเรื่องเลย